คุณไดอาน่าเนี่ยวันนี้เดินทางเข้าพบกับพนักงานสอบสวนของปอทนะคะ
ไปแจ้งความเอาผิดกับคนที่ไปโพสต์เฟซบุ๊ก
ให้เธอเป็นภรรยารับจ้างเดือนละครึ่งล้าน

ใช่ถ้าเกิดว่าภาษาชาวบ้านเนี่ยก็คือจ้างให้เป็นเมียน้อย

คุณไดเลยบอกว่าทนไม่ได้นะ
อย่ามาใช้พื้นที่ในโซเทียลทำอะไรแบบนี้
ใช่แล้วค่ะวันนี้ก็เลยเดินทางไปที่ปอทนะครับ

ให้ตรวจสอบเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้นค่ะ
นางสาวสุพรรณีจงจินตนาการหรือว่าไดไดอาน่าเนี่ยนะคะ

พร้อมด้วยนางสาวไดอาน่าแอนคาฮิลนักแสดงอิสระ
เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน
กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท กรณีที่มีผู้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของนางสาวไดอาน่าเสนอให้เป็นภรรยาลับพร้อมเสนอเงินให้เดือนละ
สัญญาจ้างหกเดือนมีสัญญาจ้างด้วยนะ
รวมทั้งต้องพบกันครั้งละสามชั่วโมงด้วย
ซึ่งเมื่อวันที่สิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ตำหนิการกระทำของบุคคลที่ไม่หวังดีไปแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ว่านุ่มคนดังกล่าวยังไม่เลิกพฤติกรรมดังกล่าว
ลุกลามไปยังนักแสดงรุ่นน้องที่เธอรู้จักด้วย
โดยมีข้อความจะให้เงินหนึ่งแสนบาท
เพื่อแลกกับการเป็นภรรยาลับเช่นเดียวกัน
สาเหตุที่มาวันนี้ที่ปอทก็เพื่อที่จะ
และมองว่าพฤติกรรมของชายคนดังกล่าวเป็นภัยต่อสังคม
ระหว่างนี้ก็จะมีการรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ให้มีมารยาทที่ถูกต้อง ย้ำด้วยนะคะ

ก็จะตรวจสอบพยานหลักฐานแล้วก็สอบปากคำผู้เสียหาย
ว่าเข้าข่ายกระทำผิดข้อหามินประมาทหรือไม่
จากนั้นก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป